มาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ
หล่อเหลาเอาการเหมือนกันสำหรับณเดชน์คุกิมิยะ

กรรมการที่ว่านู่นอยู่ในคณะรัฐบาลนะพอ

โครงการของรัฐบาลเดินหน้าประเทศไทย

ผู้ชมทั่วประเทศเนี่ยโอ้ยติดตามดูกันสนุกสนานนะ
แล้วก็เจ้าตัวยอมรับว่าดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียง
ให้กับทางรัฐบาลแล้วก็ประเทศไทยด้วย
ส่วนเรื่องที่เตรียมเข้าพบท่านนายก
เห็นเขาบอกว่าสี่กันยายนนี้ธรรมเนียบรัฐบาลอาจจะแตก
เพราะว่าบรรดาดาราซุปตาทั้งหลายจะพาเรทกันไปที่นั่นนะครับ

แต่หากว่าพร้อมจริงแล้วณเดชนเช็คคิวกับผู้จัดการอยู่
ก็ยินดีนะถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับทางท่าน รัฐบาล หล่อเนาะ งานเนี้ย
ทางคณะลุงตู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่เคยดูรายการเดินหน้าประเทศไทย
หรือว่าโทษนะครับบางทีเจอแล้วอาจจะเปลี่ยนช่อง

ผมเนี่ยพอได้มาถ่ายมาถ่ายแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออ

ที่เราเคยมองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเรา
ศิลปินนักแสดงนะฮะหรือว่าผู้มีชื่อเสียงในทุกแขนงในทุกช่อง
มาร่วมมือกันในการดึงความสนใจ
ให้กับคนไทยได้หันมามองเห็นถึงปัญหา
หรือว่ามีนักแสดงหลายคนต้องช่วยได้แน่นอนครับ
เพราะว่าผมคนเดียวอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก

เดี๋ยวต้องถามทางผู้จัดการอีกทีว่าได้มีการบอกมาหรือเปล่า

เคยเจองานงานที่เป็นเกี่ยวกับงาน

ท่านก็บอกว่าแซวครับท่านแซว
ยาย่าไม่มาเหรออะไรอย่างนี้
คือเทปที่ออนแอร์ไปแล้วล่าสุด

ซึ่งปกติเนี่ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบ

กำลังเล็งไว้แล้วก็คนดังอีกมากมาย
มิวนิษฐาโป๊บธนวัฒน์พี่เวียสุกลวัฒน์พี่ตุ้ยเอเอฟ

เป๊กผลิตโชคด้วยก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะคะ
กลยุทธ์นี้จะทำให้คุณผู้ชมเกาะหน้าจอ

ส่วนเรื่องค่าตัวนะคะงานเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ณเดชน์บอกว่าได้รับเหมาะนะคะ

แพงเชียวนะคะก็ยังรับได้อีก
ณเดชน์บอกโอ๊ยแม่แก้วจะรวยไปไหนคะเนี่ย